ประโยคนี้แหละคือประโยคที่ทำให้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วมั่นใจนะคะ
มึงพูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะมึงอยู่ในถุง
เป็นประโยคของลูกจ้างคนหนึ่งพูดตอนสะพายกระเป๋าเป้
เดินออกจากบ้านที่นายจ้างเนี่ยจ้างให้เขาดูแล
ตอนนั้นเนี่ยหลานของผู้ตายเอกใจกับประโยคนี้แหละ
เดินดูรอบบ้านไปเจอหลังบ้านนะคะ
มันมีกองหินสุมกันอยู่แล้วก็ได้กลิ่นเน่าเลยแหละ
เขาก็เลยค่อยเอาจอบเอาพลั่วเนี่ย ค่อยขนของออก
แจ้งเจ้าหน้าที่พอโกยออกเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เจอผู้ตายนะคะถูกฆ่าฝังดินอยู่
สภาพศพคือขึ้นอืดแล้วเพราะตายมาสามวันแล้วค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภไซน้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ย อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนตายก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นบ้านสองหลังนะคะหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
อีกหลังที่ติดกันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเอาไว้สำหรับพักผ่อน
หลังบ้านมีกองหินสำหรับใช้ก่อสร้างแล้วก็ตรงจุดกองหินนี้แหละค่ะ
ที่มันมีทั้งถุงเปื้อนเลือดถังสีที่มีรอยเลือดแล้วก็กองหินพร้อมกับกลิ่นเหม็น
เจ้าหน้าที่ก็เลยโกยหินโกยเศษอะไรออกไปดู

วันนี้ต้องค่อยโกยนะฮะ

กลัวจะไปโดนหลักฐานต่าง

ผู้ตายคือนายโรธนรเบศนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของหอพักที่กำลังก่อสร้าง

น้าสาวโทรมาบอกว่าช่วยมาดูที่บ้านให้หน่อย
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขามาคุมเกาะสร้างไง

ติดต่อไม่ได้สามวันแล้วหลานชายก็มา

แต่ปรากฏว่าในบ้านมันมีกลิ่นเหม็น
เจอกองอิดเจอ จานมะม่วงกับทูบจุดทิ้งไว้
ตอนมาถึงเจอคนงานก่อสร้างผู้ชายสะพายเป้ออกไปจากบ้าน
แล้วพูดบอกว่ามึงพูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะมึงอยู่ในถุง
วัน แล้วผมก็ได้กลิ่นด้วยผมก็เลยบอกว่า ขุดดูดิผมก็เลยเอาป๋อง มา เคลียร์ เขี่ยเจอถุง
คิดแล้วแหละว่าชัวร์แล้วคิดว่าตอนแรกคิดว่า ถุงมัน ตอนแรกอยู่ในถุงก่อนใช่ไหม
อยู่อยู่ในที่ว่าหินกับทรายมันกบอยู่ ผมคิดว่าผมคิดว่าเขาจะ
ถุงแน่นอนผมก็เลยดึงถุงแต่ไม่ใช่ดึงหัวปุ๊บเจอเลือด พี่ตำรวจสองคนเขาก็เลย
บอกว่าพอก่อนเดี๋ยวให้รอเจ้าที่เขามา ผมมาเพิ่งฆ่าคนมานะเขาบอกอย่างเงี้ย พอแค่นั้นแหละหนูปิดประตูห้องเลย

ไม่เชื่อหนูคิดว่าเขาเมา

วายลงไปข้างล่างลงไปใต้หอ

คือคนเกาะเหตุเนี่ยเท่าที่ได้ยินมาก็คือตกงาน
คนตายเขาก็เลยจ้างเอาไว้เพราะสงสารไม่เห็นมีงานไม่เห็นมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
จ้างให้ดูแลบ้านแล้วก็ให้ก่อสร้าง
ผู้ต้องสงสัยนะคะคือทัศพงศ์หรือว่าตานนะคะ
เรื่องต้นพอก่อเหตุเสร็จไปสารภาพกับคนที่บ้านเช่าด้วยว่าเป็นคนฆ่า
แล้วก็เดินเท้ามุ่งหน้าออกถนนบางกรวยไซน้อยแล้วเรียกแท็กซี่หลบหนีไป
นะคะทีนี้นี่เป็นนาทีที่ญาติผู้ตายเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วไปเจอกับตานกำลังเดินออกมาจากบ้าน

นี่ตานนะ เห็นไหมสะพายเป้เดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
เขาก็ถามว่ามาทำอะไรอะอ๋อมาดูความเรียบร้อย
คือเขาก็ไม่ได้เอกใจเพราะว่าคนตายจ้างให้ตานมาดูแลความเรียบร้อยของบ้านจริง
เราส่งนัดปียชาติลงพื้นที่นะคะ

มีเชือกอยู่เส้นหนึ่งมีมีดเล่มหนึ่งแล้วก็กองเลือด
ซึ่งคาดว่าผู้ตายอาจจะถูกฆ่าในบ้าน
ได้คุยกับ พี่สามีลูกสาวคนตายอะค่ะ
ก็บอกว่าปกติผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็จ้างในตานนี่แหละ

จนกระทั่งหลังเนี่ยมาบ่นว่าตานติดเหล้างานการก็ไม่ค่อยทำ
เลยไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
พอมาเรียกแล้วได้ยินเหมือนเสียงคนเปิดประตูบ้านค่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็นตอนแรกคิดว่าเป็นพ่อปรากฏว่าไม่ใช่เป็นคนร้ายที่เข้าไปค่ะ
ก็เลยตะโกนถามอยู่ว่าเข้ามาทำไมมาทำอะไรในนี้
มาทำอะไรบ้านพ่อที่ฟ้าน้องที่น้องมันพูดมันบอกว่ามันเป็นพ่อบ้านค่ะ
ก็เลยคือหนูไม่ชัวร์เพราะว่าตอนแรกพ่อจ้างเขาเพื่อจะไปดูห้องเช่า
จะไปดูแลห้องเช่าให้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้จับหรืออะไรมัน
เพราะหนูมากันด้วยกันผู้หญิงสองคนเขาดูนิ่งมากเลยค่ะพี่ไม่

สะพายกระเป๋าใบหนึ่งค่ะแล้วก็เดินออกไป

คนที่เจอคนร้ายแบบจะจริงเลย
ก็คือฟ้านะคะเป็นลูกสาวบุญธรรมของคนตายค่ะ

บอกพ่อหายไปไม่ได้มาทำงานอะ
เธอเลยขับรถมาหาพร้อมกับญาติก็ไม่เจอ
แต่เจอตานตานนี่เป็นคนสนิทของพ่อด้วย
ตานบุกเข้าไปในบ้านแล้วตานก็พูดกับเธอเลยบอกว่า
ทำร้ายพ่อแล้วแล้วก็บอกว่าเธอไม่ใช่ลูกพ่อหรอก

เพราะว่าตั้งใจจะยื้อเวลาให้ตำรวจมาจับนะคะ
แต่ตานก็ยังย้ำบอกว่านี่ไม่ได้บุกรุกนะเพราะนี่เป็นพ่อบ้าน

พอตำรวจมาถึงก็เลยให้ช่างงัดเข้าไปแล้วก็เจอศพนี่แหละค่ะ
เรามีกล้องวงจรปิดวันที่ สิบแปด เมษายนบ่าย
สามยี่สิบเจ็ดนาทีด้วยนะคะเป็นภาพที่ผู้ต้องสงสัยคือในตานเนี่ย
แท็กซี่สีชมพูหลบหนีไปก็สอดคล้องกับคำบอกเล่าของหลานสาวคนตาย
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวในตานคนนี้อยู่นะคะ

เขาจ้างงานเพราะสงสารแล้วตัวเองติดเหล้าไม่ยอมทำงาน